เรื่องหนึ่งเกี่ยวเนื่องกับโควิดสิบเก้าเช่นเดียวกัน
ตอนนี้โรงเรียนยังไม่เปิดเด็กก็เรียนออนไลน์นะคะ
อยู่ที่บ้านนะคะบางคนก็เรียนผ่านดาวเทียม

เรียนคนเดียวคุณครูในทีวีบอกว่าให้จับคู่
มองซ้ายมองขวาอ้าวไม่มีคู่นะคะ
เจอคุณทวดค่ะคุณทวดแอบดูหลานเรียนหนังสืออยู่พอดี
เดินเข้ามาประกบหลานเลย
แล้วก็เป็นคู่ให้หลานเพื่อเรียนทางโทรทัศน์นะคะ

คุณทวดคุณทวดท่านนี้นะคะอายุเก้าสิบปีแล้วนะคะ

อายุสี่ขวบเท่านั้นเองค่ะ
ปรบมือตามจังหวะที่ครูบอกเนี่ยนะคะในทีวีเนี่ยนะคะ
คลิปนี้ค่ะถูกถ่ายโดยหลานอีกที

ได้เห็นความน่ารักกันจากการตรวจสอบพื้นที่นี้ที่เป็นเหตุการณ์นี้
คุณทวดกับคุณเหรนเรียนด้วยกันเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะคะ
ไปตามคลิปนี้เป็นยังไง
ไปก็ไปเจอบรรยากาศแบบนี้
ก็คือกำลังเรียนกันอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ
คุณทวดชื่อว่านายแก้วสุโขอายุเก้าสิบปีแล้วนะ
ส่วนเหรนเนี่ยชื่อว่าเด็กชายชัยวลันอร่ามโรธอายุสี่ขวบค่ะ
ดูภาพบรรยากาศในช่วงที่ทีมข่าวเราไปถึงที่เรียนคู่กันอีกค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ พร้อมกันค่ะ
สวัสดี ตะวัน สวัสดี
โลกลา สวัสดีต้นไม้ และนกน้อยในหนาว และป่าน้อยในชารา
ทวดกับเหรนทำคนละท่าล่ะคะ แต่เอาเป็นว่าก็เรียนด้วยกันนี่แหละนะคะ
เป็นภาพน่ารักมากเลยนะคะก็ไปถามค่ะไปถามคนที่ถ่าย
คนที่ถ่ายคือหลานสาวของคุณทวดท่านนี้และเป็นแม่ของเด็กชายชัยวลัน
นางสาวนิชกมลค่ะระบุว่าตาทวดเป็นอดีตครูใหญ่
โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบางบานนะคะ
เกษียณอายุราชการมาแล้วก็มาอยู่กับหลานที่บ้านเลี้ยงเหรนให้กับหลานต่ออีกที
ก่อนถ่ายคลิปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือเปิดทีวีให้ลูกเรียนผ่านดาวเทียม
แล้วบังเอิญมาเห็นคุณตาทวดค่ะสอนเหรนเต้นตามจังหวะที่ครูสอนอยู่ในทีวี
เห็นความน่ารักนี้ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
ส่งไปในกลุ่มไลน์ผู้ปกครองก่อนจะมีการส่งต่อกันไปแล้วก็โพสต์ลงในโลกออนไลน์นะคะ
ไปถามคุณทวดคุณทวดแก้วคุณทวดแก้วทำไมถึงได้มาช่วยหลานเรียนแบบนี้
ก็บอกว่าหลังจากที่นั่งดูเหรนเรียนผ่านทีวีดาวเทียมอยู่หลายวัน
มาเจอวันล่าสุดครูบอกให้เด็กจับคู่เต้นตามจังหวะ
แต่เหรนไม่มีคู่ไงคะก็เลยพุ่งตรงเข้ามาเลยมาเป็นคู่ให้กับเหรน
แล้วก็ยืนเต้นบ้างนั่งเต้นบ้างทำท่าทำทางตามที่คุณครูในทีวีสอน
แต่ตอนนั้นไม่ทราบจริงนะไม่ได้เตรียมกับหลานเลยว่าจะมีการถ่ายคลิปไว้ค่ะ

ตอนที่เขามีเต้นจับคู่ผมก็ดูอ้าวเด็กเราไม่มีผมก็บอกว่าตาทวดจับด้วย ทวดทวดก็เลยเล่นกันก็เลยต้องต้องก็แสดงกันแหละ แต่ทีนี้ก็ ปกติก็ไม่ได้ตั้งใจจะเล่นหรอก แต่ ก็ดูเขาแล้วก็นี่เห็น เวลาเขา ขาดเหลืออะไรเราช่วยได้เราก็ช่วย ครับผม สนุกจัง อืมแต่เราช่วยได้ก็ช่วยครับ

ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวรู้สึกอย่างไรบ้าง
กับการที่รัฐบาลให้เด็กเรียนออนไลน์
ก่อนที่จะเปิดเปิดเทอมจริงนะคะวันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะ
คุณทวดบอกว่าในฐานะที่ตัวเองก็เคยเป็นอดีตครูใหญ่นะ
หรือว่าสมัยปัจจุบันเขาเรียกว่าพอเนี่ยนะคะ
บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่รัฐบาลจัดการเรียนการสอนผ่านทีวีดาวเทียมแบบนี้
ให้เด็กได้มีการเตรียมความพร้อม
ก่อนที่จะไปโรงเรียนจริงหนึ่งกรกฎาคมนี้ค่ะ
ก็เป็นภาพน่ารักนะคะ
แล้วก็คุณตาทวดเนี่ยได้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมอวดนิดนึงค่ะ
ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะที่ใครก็ได้
จะได้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแบบนี้นะคะ

ครอบครัวนี้ต้องตัดเก็บไว้เลยนะเล่มนี้
ใส่กรอบไปด้วยนะค่ะ